ค่ะเมื่อวานเรานำเสนอไป อ่าใช่ทีมข่าวไปเลยครับ
เนี่ยครับ ไปถามมาด้วยว่าทำยังไง นะฮะ ทำยังไงอยากรู้

จากคลิปนี้ครับพิธีลงเสน่ห์ที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันมาก

กรณีที่ผู้หญิงต้องมานั่งถ่างขานะครับ
แล้วก็มีการลงคาถาอาคมบริเวณของลับ
กระทั่งมีการตรวจสอบว่าเกิดขึ้นที่อาสมพระจักรแก้วดวงธรรม
ในตะบนสิงโคกอำเภอกเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดครับ
เมื่อสองวันที่ผ่านมาฝ่ายปกครองอำเภอกเกษตรวิสัยนะครับ
ไปตรวจสอบครับก็ไม่พบทั้งเจ้าสำนัก
แล้วก็ผู้หญิงคนที่ทำพิธีกรรมลงเสน่ห์
แต่ว่าคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปครับ
ไปที่อาสมพระจักรแก้วดวงธรรมนี้
ฝ่ายปกครองไปไม่เจอทีมข่าวไปเจอฤาษีสุรพัฒน์สุพัทโทเจ้าอาสมแล้วก็อาจารย์นี้ อาจารย์นี้ปิโยนาคาแม่หมอคนที่ทำพิธีทางขามหาเสน่ห์
การทำพิธีเนี่ยจะทำความสะอาดประหลัดขิกทุกครั้ง แล้วนั่งถ่างขาทำไมล่ะถ้าเอาประหลัดขิก ค่ะ
คลึงตรงหน้าท้องอะชาวเน็ตถามอ๋อมันมีขั้นตอนต่อไปแต่
ครับแต่จะใช้มือเนี่ยมือเนี่ยทำพิธีกับบริเวณอวัยวะ
เพศแทนเพราะว่าอวัยวะเพศถือเป็นจุดสำคัญที่สุด
ของผู้หญิง และเป็นการทำพิธีตามตำราที่เรียนมาจาก
ครูบาอาจารย์ซึ่งการทำเสน่ห์ก็ไม่ได้ทำเฉพาะที่เอา
วัยวะเพศทำที่หน้าก็ได้ทำที่มือก็ได้เธอว่างั้น
อันนี้อันนี้เป็นประหลัดขิกนะคะ ถูที่หน้าท้องนะคะถู
ที่หน้าท้องซึ่งซึ่งจะทำให้มีเสน่ห์เนอะง่าย
ค่ะตามตำรานะคะถูที่หน้าท้องเท่านั้นนะคะไม่ได้ถู
ที่อวัยวะเพศใดทั้งสิ้นแล้วก็ก่อนถูเนี่ยเราก็
จะมีการฉีดอยู่แล้วค่ะเพราะว่า ฉีดฆ่าเชื้อค่ะอยู่
แล้วเพราะว่าการทำมันก็หลายคนเนี่ยอย่างว่าอะไรแหละค่ะหรือ
หรืออาจจะมองเห็นว่าเป็นการไปทำอะไรเป็นเป็น
ทำอย่างนี้หรือเอาอันนี้ไปถูหรือเปล่าจริงเราเรามี
การคลึงนะคะคลึงให้ทองเข้ากับในตัวเรา อืมอาจารย์นี้
เล่าต่ออาจารย์นี้เล่าต่อบอกว่าก่อนนี้อาสมเนี่ยตั้งอยู่ที่
ปฐุมธานีลูกศิษย์ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะแต่ระยะ
หลังนะครับคือมาไม่ได้ไงโควิดสิบเก้าก็เลยย้ายอาสมมาที่ร้อยเอ็ดนะครับ
จนเริ่มมีลูกศิษย์คนไทยเนี่ยเข้ามามากขึ้น ด้านฤาษีสุรพัฒน์ยืนยันบอกว่า
เขาเนี่ยไม่รับทำเสน่ห์ให้ลูกศิษย์ผู้หญิงนะแต่จะให้อาจารย์นิเนี่ยภรรยาเนี่ย
ที่เรียนมาด้านนี้โดยเฉพาะเนี่ยเป็นคนทำเพราะว่าเขาเนี่ยเน้นปลูกเสกของขลัง
เสริมดวงชะตาต่อชะตาเสริมดวงสะดอกเคราะห์อะไรพวกนี้แบ่งงานกัน
ย้ำว่าที่ผ่านมาไม่เคยหลอกลวงใครนะครับส่วนใหญ่ก็มาด้วยความศรัทธา
แล้วก็ไม่ได้ไปเรียกค่าครูเยอะแยะอะไรเขาบอกว่าบางคนก็ทำให้ฟรี
เนื่องจากบางคนมาหาเพราะมีความทุกข์เหมือนป่วยทางใจ
จึงมาหาที่พึ่งที่จะช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้น
ข่าวนี้เอามาเสนอทำไม เสนอให้คุณผู้ชมรู้ว่ามันมีสิ่งแบบนี้อยู่ด้วยนะ ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจจะเชื่อจะทำหรือไม่อยู่ที่วิจารณญาณนะครับ